แสดงความคิดเห็นต่างนานา

พฤติกรรมแก๊งพรานบรรดาศักดิ์แก๊งนี้
ตลอดทั้งวันรวมถึงทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา

ไล่เลียงเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ ดูป้ายไวนิลขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ถูกแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลายนะครับ โดยป้ายระบุข้อ
ที่สวยสง่างามในป่าและสัตว์อื่น

เทวดาฟ้าดินจะลงโทษให้พวกเขา
และก็มีข้อความอื่นตามป้ายนี่แหละครับ

ผมลูกจีนคนเลี้ยงช้างในประเทศไทยนะครับ

คนในโลกโซเชียลก็บอกว่ามีนักธุรกิจอดีตเจ้าของโรงแรมดังเนี่ยเป็นเจ้าของและขึ้นป้ายไว้บริเวณริมถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองพิษณุโลกเพื่อต้องการสาปแช่
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตพากันแชร์ภาพล้อเลียน
ถูกทำขึ้นให้มีลักษณะเป็นป้ายเตือนสีเหลืองดำแบบนี้
ธรรมดาก็จะเตือนระวังช้างป่าระวังสัตว์ป่าข้ามถนน
คราวนี้ดูป้ายข้างล่างสิฮะระวังอะไรครับ
ระวังเจ้าสัว นะฮะ พร้อมกับโพสต์ข้อความสร้างกระแสฮือฮานี่แหละครับ
โดยเรื่องนี้นะก็กลายเป็นประเด็นที่คนในโลกโซเชียลเขาสนใจมาก
เพราะว่าในข้อความที่มีการโพสต์กันนะครับ
เขาก็บอกว่าหลายต่อหลายครั้งเคยมีข่าวเรื่องล่าสัตว
แต่ไม่นานสุดท้ายเรื่องก็เงียบไป
รวมไปถึงประเด็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นไปได้ไหม
ถ้าจะนำมาตรา สี่สิบสี่ ทวงคืนป่าเพื่อแก้ไขปัญหาให้มันจบลงโดยเร็ว
หรือจะต้องให้เกิดการสูญเสียสัตว์ป่าอีกหลายครั้ง
ประเทศไทยถึงจะแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปได้นะครับ
อีกมุมหนึ่งในโลกโซเชียลยังมีการเผยแพร่คลิปเสือดำ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ทุ่งใหญ่ในเลสวนนะครับ
มีข้าราชการป่าไม้ถ่ายเอาไว้เมื่อสองปีก่อน
ขณะเข้าไปทำกิจกรรมจิตอาสา
ขุดเจาะน้ำบาดานให้ชุมชนที่อยู่ในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ร่วมกับประชาชนจากภาคส่วนต่าง
โดยระบุว่าจุดที่ถ่ายคลิปเสือดำเอาไว้ได้
เป็นเส้นทางเดียวกับที่คณะของเจ้าสัวเปรมชัยเข้าไปตั้งแคมป์

จึงมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะเป็นเสือดำตัวเดียวกันหรือเปล่ากับตัวที่ตายเนี่ย
เพราะเสือดำตัวนี้ไม่ตื่นกลัวคน
แล้วก็ออกมาให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้พบเห็นอยู่เป็นประจำ
ขณะอีกด้านหนึ่งในโลกโซเชียลนะครับ
ยังมีการแชร์ภาพออกไปในแนวตลก
โดยเป็นป้ายร้านอาหารแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมถนน
มีข้อความระบุประเภทอาหารว่าเป็นอาหารเวียดนามอิตาเลียนไทย
และป้ายถูกข้อความสีแดงว่า
เลวฆ่าสัตว์คล้ายกับเป็นการประท้วง
ก็นี่แหละฮะเขาเอามาเขียนทับใช่ไหม

เพราะว่าเวียดนามอิตาเลียนไทยจริงเขาเป็นอาหารเวียดนาม

ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทอิตาเลียนไทย
แต่คนก็ไปเขียนพวกเลว

นุรักษ์สิ่งแวดล้อมออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
นัดรณรงค์เชิงสัญลักษณ์กัน

เพื่อให้ประชาชนตระหนักและหวงแหนธรรมชาติค่ะ

สาขาชีววิทยาคณะวิทยาลัยพลังงาน
และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพยาว
เป็นประธานชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ

บอกว่า สิบสาม กุมภาพันธ์นี้กลุ่มนักศึกษา
จะมีการนัดกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในกรุงเทพค่ะ
โดยจะมีการสวมหน้ากากเป็นรูปเสือดำ

เรียกร้องให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญของ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า
รวมทั้งให้กำลังใจผู้ที่พิทักษ์ปกป้องผืนป่าของชาติ
ให้ทำหน้าที่ต่อไปอย่างกล้าหารค่ะ
จากนี้จะมีการประกาศทางสื่อพร้อมกันทั่วประเทศด้วยนะคะ
และทางทุกมหาวิทยาลัยที่มีชมรมอนุรักษ์
เป็นสมาชิกเครือข่ายจะทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เหมือนกัน

เพื่อเรียกร้องให้ทุกคนร่วมสร้างความตระหนัก
ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า

มีความยั่งยืนให้ลูกหลานสืบต่อไป

หรือว่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศธรรมชาติ
และหวนกลับมาลงโทษมนุษย์เอง
ดังนั้นทุกคนต้องร่วมกันอนุรักษ์และหวงแหน
พยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

และจะมีการจัดเสวนากันขึ้นด้วยนะคะ
จัดที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
แห่งประเทศไทยถนนสามเสนใน สิบสามนาฬิกา
บ่ายโมงตรงพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนโลกโซเชียลของนิดาโพนะ

บอกว่าประชาชนร้อยละสี่สิบเจ็ดจุดห้าสองบอกว่า
เรื่องของบทลงโทษยังไม่เหมาะสม
เพราะถือว่าบทลงโทษน้อยเกินไปนะครับ

เรื่องของคดีพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ก็ร่วมสอบสวนเจ้าหน้าที่กรมอุทยานในทางคู่ขนาน

ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้มาก

บกปทศจะรับมาเป็นเจ้าของคดีหรือไม่
ก็อยู่ที่พบตรจะสั่งการมานะครับ

แล้วก็บอกว่าเรื่องของการออกหมายเรียก
นายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยาน

ให้มาพบกับพนักงานสอบสวน

แต่ปรากฏว่ายังไม่ปรากฏตัวของนายนพดลเลยนะครับ
ก็จะต้องมีการออกหมายเรียกครั้งที่๒

แล้วก็ถ้าไม่มาอีกก็ต้องเป็นหมายจับแล้วนะฮะ
แต่ว่าถือว่ายังอยู่ในฐานะพยานนะ

ทางนิติวิทยาศาสตร์จะลงพื้นที่อีกครั้งนะคะ
ในจุดที่เจ้าสัวเปรมชัยกับพวกเนี่ย
ไปตั้งแคมป์ก็คือจะลงสองวัน

อ้างว่าซื้อซากสัตว์ป่าที่ค้นพบเนี่ย
มาจากร้านค้าของชาวบ้าน

และเก็บข้อมูลหลักฐานให้ครบถ้วนค่ะ

หัวหน้าชุดพญาเสือออกมาเปิดเผยนะว่า
ตอนนี้มันมีคลิปเสียงการสนทนา

เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวนั่นแหละ

ก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ

เอ๊ะทำไมเจ้าสัวไม่เจอช้างตกมัน

สำหรับคดีหวยแล้วก็คดีเจ้าสัวเปรมชัย